เป็นการยิงเข้าประตูไปแล้ว

การยิงเข้าประตูไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้ายิงบอลเข้าประตูไปแล้วเนี่ย
ลูกบอลต้องอยู่ใกล้กับประตู

หมายเลขไม่ใช่เพราะฉะนั้นตอนนั้นจะเป็นที่วางของ
น่าจะเป็นพวกไมโครโฟนในสนาม

ลูกที่สองเนี่ยบอลไปซุกก้นตะข่ายก็น่าจะเป็นการหลอก

มันจะหลอกว่าเอ้ยยิงเข้าไปแล้ว

แล้วเวลาบอลเนี่ยยิงไปโดนตะข่ายเนี่ย อ๋อ

เพราะฉะนั้นลูกที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดคือหมายเลขสามครับ

ลูกนี้เป็นลูกที่กาบี้ใช่ไหมยิง

กูก็ไม่ได้ดูด้วยนะยิงเสร็จบอลมันกระเด้งไปไหน

คิดว่ากูวิเคราะห์อย่างนั้นซึ่ง เชื่อไหมเดี๋ยวออกมาเป็นหนึ่งมึงเชื่อ อืม

หรอหรอ สองอะลูกบอลตรงนั้น มีความเป็นไปได้นะ
แต่มันลูกนี้มันยิงแรงอยู่นะ มันยิงแรงอยู่เออ

อืม เฮ้ยเราฉีกว่ะเราไป อืม
สองอืม อันนี้สามมีสอง
พี่ พี่ ไม่เคยหลอกแฟนเลยอันนี้หนึ่งเลย ฉีก หนูหนูไปหนึ่ง
หนูจะไม่ซ้ำใครเลยวันในวันนี้

คนอะเห็นปะ เห็นปะ
กูบอกแล้ว นะมันต้องอยู่ตรงหนึ่งแหละกูรู้

เพราะว่าจังหวะองศาบอลน่ะพอมันเข้า

ซึ่งไม่เกี่ยวหาเหวอะไรกับยิงลูกนี้เลย มาอีกแล้ว

มันไม่ เข้า จริงๆ มีเขียดนอนอยู่ตรงหมายเลขสอง

หมายเลขหนึ่งก็มันไม่เข้าด้วย ไม่เข้าอ่า
หมายเลข สามก็ไม่น่าใช่น่าจะใช่
หมายเลขหนึ่งก็ไม่น่าใช่แล้วอะไรใช่ครับ

จะไม่เข้า ลูกนี้มันจะ มันไหม้มันไหม้
มันไม่ควรเอามาเล่นภาพเนี้ย
ผมเชื่อว่าสายตาหลอกกันไม่ได้

หมายเลขหนึ่ง อ่ามองไปสอง มัน

สายตามองที่หมายเลข สายตาหลอกกัน

จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นหมายเลขสาม

จริงอยู่ในภาพนี้จริง สังเกตไหมภาพนี้กูไม่วิเคราะห์

Ground you know. ตับห่านป่ะ